ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายเสรีสุวรรณภานนท์
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ผม ก็นั่งฟัง
เพื่อนสมาชิก ได้เสนอความคิดเห็น เกี่ยวกับร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ที่เสนอโดย คุณผลิต และอาจารย์ปิยบุตร ที่มีประชาชน
หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน ชื่อ เสนอเข้ามา
ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เสนอมาดังกล่าวนี้
ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่ง ก็ถูกวิพากษ์

ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง

ภาควิจารณ์ ในสิ่งที่ไม่จริง
โกหกกลางสภาหลายเรื่อง แต่เราก็อดทน
จากจุดเริ่มต้นในร่าง รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติม
วุฒิสภาคงเป็น คน กลุ่มหนึ่ง ที่ถูกพาดพิงถึง
เพราะมีที่มาที่ไป จากการแต่งตั้ง
ของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นหัวหน้าคอสชในสมัยนั้น
แล้วท่านก็พูดย้ำตลอด ว่าสิ่งที่ท่านเสนอ
มาดังกล่าวนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญ ที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจะ

ผมก็พยายามดูครับท่านประธานครับ
ว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
เป็นรัฐธรรมนูล ที่ถูกกล่าวหา

ทั้งที่พี่น้องประชาชนสิบหกล้านคนเนี่ย

แล้วก็ลงคะแนนสนับสนุน

แต่ท่านกำลังเอารัฐมนูล

โดยคน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน

แล้วก็บอกว่าเป็นรัฐมนูล

กว่าปีหกศูนย์ซึ่งเป็นระบอบประยุทธ์

ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ย

แล้วฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยครับ

มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร
ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับท่านประธานครับ มันผ่านพ้นไปหมดแล้ว

แต่ท่านก็ยังไม่เคารพในเสียงของประชาชน

ตีกันไว้อีกว่าอย่าเอาสิบหกล้านเสียงมาอ้าง
ทั้งทั้งที่มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นความเป็นจริง
แต่สิ่งที่นำเสนอมาแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบที่กำลังพิจารณาอยู่นี้
ที่หลักการและเหตุผล เป็นหลักการเหตุผลที่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง
บ้านเมืองมันถึงได้ยุ่งครับท่านประธาน
เพราะถ้อยคำภาษาที่เขียนอยู่ในหลักการเหตุผลเนื้อหาสาระ
ในร่าง รัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
เขียนไว้รุนแรง มีกระบวนการ ที่สมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้ว
ว่าร่างฉบับนี้เป็นร่างที่ แทรกแซง
หลายระบบหลายองค์กร
แต่บ้านเมืองมันยุ่งเพราะรัฐมนูลเขียนอย่างหนึ่ง
แต่เวลาท่านอภิปราย อธิบายในสภาใช้ถ้อยคำที่สวยหรู
ใช้ถ้อยคำประดุจหนึ่งไม่มีอะไรเลย
เขียนอย่างพูดอย่าง ทำให้คนเนี่ยนะครับ

นึกว่ารัฐมนูลฉบับที่ท่านเสนอมาแก้ไขอยู่นี้
เป็นรัฐมนุนที่มีประโยชน์
กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
สามารถจะแก้ไข ปัญหา ขององค์กรต่างๆที่เกิดขึ้น
ได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์สวยหรู
แต่ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านประธานถ้าจะพูดกันตรงๆเนี่ย
ผมว่าวุฒิสภาเนี่ยนะครับหรือสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเนี่ย

ถ้าหากว่าจะมีประชาชน จะจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม
ที่มีสิทธิ์จะขอแก้ไขรัฐมนูล
หรือท่านสมาชิกรัฐสภา ประสงค์จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมว่าสมาชิกวุฒิสภาก็ไม่ขัดข้อง
แต่การแก้ไขรัฐมนูลนั้นเนี่ยนะครับต้องมาโดยสุจริต
ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูลโดยไม่แอบแฝงถึงผลประโยชน์ส่วนตน
ต้องแก้ไขรัฐมนูลที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
นี่คือสิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาผมเชื่อได้ว่าทุกคนครับ
มีจิตสำนึก คิดเป็น รู้ ว่าสิ่งอะไรควรอะไรไม่ควร
เราได้ถูกกล่าวหาตั้งแต่เช้ามานะครับถูกสับโขกด้วยถ้อยคำ
ทบกระเทียบเปรียบเปลย เหมือนเราไม่ได้ทำงานอะไรเลย
เป็นองค์กรวุฒิสภาเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่รับเงินเดือน

อย่างน้อยที่สุดนะครับท่านประธานสวชุดผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ซื้อเสียงเข้ามาครับ
จะดีจะร้ายยังไงเนี่ยครับ ก็ไม่ได้เคยโกง การเลือกตั้ง
ไม่เคยทำผิดกฎหมาย แต่เข้ามาโดยระบบที่รัฐธรรมนูญ
ปัจจุบันเขียนเอาไว้ พี่น้องเขาฉันทะพี่น้องประชาชนเขาฉันทามติว่ารัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้
สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ก็เข้ามาตามรัฐธรรมนูญ
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ได้มาจากประชาชน ก็ประชาชนเขาให้มาแบบนี้ครับ
อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆท่านประธาน เมื่อรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ผมก็มาตามวิถีทางเลือกตั้งเข้ามา
ผมก็ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครที่มาจากเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
แต่เมื่อสมาแต่เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบให้มาแบบนี้
ผมว่ามันก็เป็นความชอบทำครับ ของคนทุกคนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
และเข้ามาอยู่ในห้องแห่งนี้เนี่ยนะครับ มาด้วยความถูกต้อง
ไม่ได้มาผิดกฎหมายมาตามรัฐมนูล
นี่คือสิ่งที่เราเนี่ยนะครับ อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน
เพราะผมเข้าใจว่าผมบอกกับพวกท่านเนี่ยนะครับท่านไม่เข้าใจหรอก
เพราะท่านถูกฝังหัวไว้หมดแล้วนะครับ
สมาชิกวุฒิสภามาแบบไม่ชอบ มาแบบสืบทอดอำนาจ
ท่านก็ท่องมาอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร เราจึงไม่หวังว่าจะให้ท่านเนี่ยนะครับ
มาเชื่อถือ หรือว่าเห็นพ้องต้องกับเรา

ผมว่าการร่าง รัฐมนูลที่กำลังพินาอยู่นี้
เป็นเพียงกระบวนการกลไกรูปแบบหนึ่งในทางการเมือง
ถ้าหากว่าร่างรัฐมนูลฉบับนี้ถูกเสนอ
โดยบุคคล ซึ่งเป็นกลาง
ซึ่งมีเจตนาดีมีความจำนง มีความประสงค์ดี
แล้วเสนอร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาสักฉบับ มีพี่น้องประชาชนไม่ต้องถึงแสนคนละครับ
แค่ห้าหมื่นชื่อนะครับเสนอร่างรัฐมนุนเข้ามาในสภา
ผมว่าเราก็ต้องพิจารณา ด้วยความเคารพในเสียงของพี่น้องประชาชนเหล่านั้น
แต่ร่างฉบับนี้เนี่ยนะครับ เสนอมาโดยใครครับ
มันเป็นกลุ่มที่เสนอ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
โดยมีเนื้อหาสาระ ของร่างรัฐธรรมนูล

ขอประท้วงท่านประธานครับ เชิญครับ
ครับผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอประท้วงผู้อภิปราย
ผิดข้อบังคับข้อ สี่สิบห้า ซึ่งใช้คำว่ามันครับ
ซ้ำกับที่ประธานเคยเตือนเพื่อน สมาชิก เมื่อสักครู่ครับครับถ้าใช้ คำ ว่ามัน ครับ
ถ้าใช้คำว่ามันก็หลีกเลี่ยงนะครับครับผมครับ

สภาแห่งนี้มันตกต่ำก็เพราะคนคิดอย่างเงี้ยท่านประธาน

คิดแค่เพียงแต่จะมาเบรก
เพื่อให้พูดไม่ต่อเนื่อง

ว่าท่านที่เสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย

ของสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา
ถ้าหากว่าเสนอรัฐมนูลมาโดยสุจริตนะครับ
ผมว่าเราพร้อมที่จะพิจารณาครับ
ไม่มีอะไรแอบแฝงเราก็พร้อมที่จะพิจารณา
แต่ถ้าหากว่าเสนอรัฐธรรมนูลในรูปแบบ ที่เป็นอยู่นี้เนี่ยนะครับ

ว่าการเสนอที่มีเนื้อหาสาระ
ในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ

ที่กระทบกับองค์กรต่าง

ถ้อยคำที่รุนแรงอย่างที่ว่า

ว่าเสนอข้อมูลเนื้อหารัฐมนูลเหล่านี้
กระทบกระแทก กับคนไปทั่ว

แสดงเห็นว่าท่านต้องการจะสร้างความขัดแย้ง
ต้องการจะสร้างสถานการณ์ ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะมันจะมีผลในทางการเมืองมากครับท่านประธาน
และมันก็จะได้ประโยชน์หลายอย่าง

ถ้อยคำในร่างรัฐมนุนฉบับนี้
เป็นภาษาทางกฎหมาย

นักกฎหมายที่ไหนอ่านแล้วก็รู้เท่าทันเหมือนกัน
ว่าเจตนารมณ์แต่ละถ้อยคำนั้นนะครับ
ที่ท่านเสนอมาในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย

ซึ่งผมเชื่อครับ ว่าเนื้อหาทั้งหลายเหล่านี้นะครับ
ประสงค์ที่จะไม่ให้สภาแห่งนี้
ไม่รับร่างรัฐมนูลฉบับนี้

ท่านก็กำลังมาสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง
ว่าเสนอร่างรัฐธรรมนูญแล้วสภาเขาไม่รับ

ก็จะรู้สึกไม่ดีกับสภาแห่งนี้

ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนได้เสีย

ไม่ต้องการที่จะยอมเปลี่ยนแปลง
นี่คือท่านกำลังสร้างแพะรับบาป
ในสิ่งที่ท่านประสงค์จะให้เกิดขึ้น
ผลที่ตามมาครับท่านประธาน
ที่ผมกราบเรียนท่านประธานว่า
ถ้าหากว่าเป็นบุคคลในกรในขอ

แต่ท่านที่เสนอร่างนูลฉบับนี้มาเนี่ยนะครับ
ท่านเคยเจ็บช้ำน้ำใจ
ท่านเคยถูกศาลรัฐธรรมนูลตัดสิน

มัน ให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของท่าน
แล้วยังมีกลุ่ม ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน
ที่ท่าน ให้ความคิด
ให้ความเข้าใจในทางการเมืองที่ผิดผิด
จนกระทั่งเขาต้องคดีความ ลูกหลานของพวกเราทั้งนั้น

ท่านก็กำลังที่จะสร้างบรรยากาศสร้างสถานการณ์เหล่านี้
เพื่อที่จะด้อยค่าเพื่อที่ลดความเชื่อถือ
ของศาลรัฐธรรมนูญ ของศาลปกครอง ของศาลยุติธรรม

ที่กำลังพิจารณาเรื่องที่พัก
หนึ่ง กำลังจะถูกยุบกำลังถูกพิจารณา
ท่านสร้างความขัดแย้ง เพื่อให้มันเกิดขึ้นเสียก่อน
ถ้าหากศาลตัดสินจริง ว่าท่าน ถูกยุบสภาถูกยุบพรรค
หรือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง หรือถูกลงโทษในทางอาญา
ท่านก็มีเหตุ แห่งการพิจารณาของสภาแห่งนี้
ว่าน่าเหตุผลล่ะที่จะต้องมีการปรับปรุงศาลและ
ไม่เชื่อสาร เพราะสารไม่ให้ความเป็นธรรม
สารตัดสินไม่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ
ท่านประธานครับ ผมถึงได้กราบเรียนท่านประธานไงครับ
คุณ จุลพันธ์เชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อ
จากจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ต้องประท้วงท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้อภิปราย
ด้วยข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบห้าครับ

เรากำลังพิจารณาเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ

อยากจะฟังว่าสาเหตุในเรื่องของตัวร่าง

ที่ท่านจะหาเหตุมารับไม่รับหรือไม่รับ

ขอท่านประธานโปรดควบคุมการประชุมครับ
ผมติดตามทุกคำนะครับ

เราก็ กล่าวหาองค์กรอิสระ

สิ่งที่ผมพูดอยู่ในประเด็นครับ
ผมกำลังจะบอกท่านประธานว่า

กำลังพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับ

แต่เป็นการต่อสู้ในทางคดีความเฮือกสุดท้าย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังกราบเรียนท่านประธาน

พิจารณาในเรื่องเหล่านี้มาทั้งวันเนี่ยนะครับ

โอกาสที่จะผ่านนี่มันยาก

กล่าวหาในส่วนซีกรัฐบาล

ทุกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ

ให้ผ่านวาระหนึ่งหรือไม่

ท่านเจตนาจะให้ร่างเหล่านี้มันตกได้อย่างไร

ยื่นเรื่องเข้ามาให้สภาพิจารณา

เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในสภาอีก
เพราะว่าจะเป็นช่องทางเนี่ยนะครับ

เข้ามาหาโอกาส

พูดถึงนายกรัฐมนตรี

มันไม่ได้ลึกลึกซึ้งอะไรเลยครับ

ที่ทำเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา

ว่าเรากำลังจะรับวาระหนึ่งหรือไม่

ตัดสินใจลงมติให้หรือไม่

มันเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา

ผู้แทนรัศดร ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ประท้วงผู้อภิปรายซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ผิดข้อบังคับข้อสี่สิบห้า อย่างแน่นอนเพราะท่านกำลังใส่ร้าย
และอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้เสนอกฎหมายมากกว่า
เรื่องนี้ผู้ฟังทางบ้านประชาชนคนอยู่ในสภานี้ฟังกันชัดเจน
ข้าราชการในสภาก็วินิจฉัยได้ครับท่านประธานครับ

อยากให้ท่านประธานเตือนสวด้วยครับ
พอดี ผมก็เปิดโอกาสให้ พวกเราอภิปรายได้เต็มที่นะครับ
ตอนที่เราอภิปรายถึงวุฒิสภาวุฒิสมาชิก
ถึงองค์กรภายนอกเนี่ยเราก็ใช้เหตุผลที่รุนแรงนะครับ
ถ้อยคำที่รุนแรง แล้วก็องค์กรเหล่านั้นก็ไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอะไรเลย
แต่เราก็ได้พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นที่คุณเสรีพูดก็ยังอยู่ในเรื่องที่เราได้พูดกันนั่นเองครับ
แต่ว่าคุณเสรีก็อาจจะคุมเรื่องที่อย่าไปออกนอกเรื่องนะครับ
และอย่าไปเอ่ยอย่าไปเอ่ยถึงองค์กรหรือบุคคลใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เขาอภิปรายครับเชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ผมไม่ไม่ได้เอ่ยถึงองค์กรนอกเลยครับ พูดกันต่อหน้าเนี่ยครับ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านกล่าวหาตั้งแต่เช้ามานะครับ ท่านว่าวุฒิสภาตลอด
กล่าวหาพวกผมตลอด ว่าผมไม่ดียังไงเข้ามายังไง
สืบทอดอำนาจยังไง เข้ามาแล้วไม่ทำงานยังไงลงมติยังไง
ซึ่งสิ่งที่ท่านนำมาเนี่ยนะครับ เอาแค่ตัวเลขมาพูด
แล้วทำให้เสียหายว่าสภาวุฒิสภาไม่ทำอะไรเลย
แล้วเมื่อสภาลงมติแล้วผลเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น
แต่ท่านเอาจำนวนตัวเลขว่าเท่านี้ลงเท่านั้นไม่ลงนะครับ
เท่านี้กี่คนเท่านั้นกี่คน ท่านพูดโดยมีเจตนาอะไร
จะให้เป็นไปตามที่ท่านคิดหมดเหรอ ถ้าผลที่ออกมาเป็นไปตามท่านคิด
ท่านก็มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเสียเอง บ้านนี้ไม่ต้องมีวุฒิสมาสมาชิกวุฒิสภาก็ได้
เอาแต่เสียงพวกท่านละมันใหญ่ สั่งอะไรก็ได้ในประเทศนี้
อะไรที่คิดไม่เหมือนท่านผิดหมด อะไรที่ท่านต้องการอยากได้
ท่านเสนอเข้ามา ใครไม่คิดตามท่านเป็นเรื่องเลวร้ายหมด
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ พวกเราถูกกล่าวหากล่าวว่าด้วยความอดทน
ด้วยการพิจารณาด้วยเหตุผล แต่เมื่อกี้ท่านบอกว่า สมาชิกวุฒิสภา
หรือผมกำลังพูดไม่ไว้วางใจคนเสนอร่างแต่ขอโทษครับ
วันนี้ทั้งวันครับท่านประธาน ทั้งผู้เสนอก็ดีฝ่ายค้านก็ดี
เปิดเวทีสภาแห่งนี้ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐหรือรัฐบาลทั้งวัน
นี่คือพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเหรอครับ รัฐธรรมนูญถ้าพิจารณาต้องพิจารณาในหลักการครับ
แต่ท่านเอาตัวบุคคลมาเล่นงานตลอด
และจะบอกว่า สุจริตได้อย่างไร
อย่างที่ผมกราบเรียนยืนยันครับท่านประธาน ถ้ามันมีคนที่เสนอเข้ามาเนี่ยนะครับ
และเป็นคนนอก ที่เจตนาสุจริต ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตน
ผมว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับดีงาม
พวกเราเนี่ยนะครับก็พร้อมนะครับ
ที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ ที่เป็นประโยชน์ ที่มีเนื้อหาสาระ
แต่ผมอยากให้ พวกเราเนี่ยนะครับ
ต้องคำนึงว่าผลที่เรากำลังพินาอยู่เนี่ย
มีหลายท่านกังวลครับท่านประธาน พูดในสภาอย่างนี้
บอกว่าถ้าหากว่าสภาแห่งนี้ไม่รับเนี่ยนะครับ จะเกิดข้อขัดแย้งนอกสภา
แล้วท่านรู้ได้ยังไง ถ้าท่านไปไปปลุกปั่นไม่ไปยุยงส่งเสริม
ไม่ไปสร้างสถานการณ์ ข้างนอกเขาก็ไม่ปั่นป่วนหรอกครับ
เด็กที่โดนคดีติดคุกติดตาราง เพราะพวกเราเนี่ยขาดความรับผิดชอบ
ผมว่าพวกเราใจดำไปหรือเปล่าครับ ที่เราใช้โอกาสเหล่านี้นะครับ
เอาสถานการณ์ที่เรากำลังพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ออกไปปลุกปั่นยุยงให้คนข้างนอกเนี่ยนะครับเขาทำผิดกฎหมาย
แล้วเด็กเหล่านี้อนาคตของชาติ เขาเรียกว่าที่เราเรียกว่าลูกศิษย์เนี่ยแหละครับ
เป็นทั้งลูกเป็นทั้งสิทธิ์ครับ เราต้องปกป้องคุ้มครองดูแลเขา
ไม่ใช่เราเอาเหตุการณ์วันนี้เราไปยุโยงส่งเสริมเขา
ให้เขาออกมาต่อต้าน แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้เขาโดนคดีอีก
แล้วพอไม่ได้รับประกันตัวก็ไปโทษศาล ไปโทษศาลยุติธรรม
ไปโทษสารรัฐมนูล ไปโทษสารปกครอง ก็สิ่งต่างๆหรือ
มันเกิดจากพวกเราทั้งสิ้นนะครับ
ทำไมเราไม่ใช้ความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ
เป็นผู้ใหญ่ของพวกเราเนี่ย ไปแนะนำเขาไป บอกเขาอะไรถูกอะไรผิดท่าน ประธานครับ
ที่ผู้อภิปรายไม่อยู่ในประเด็นเลยฮะ
ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี รายชื่อ ครับครับ
ผม ผมพยายามอดทนฟัง ว่าเนื้อหาสาระที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่
มันกำลังอยู่ในเกี่ยวข้องยังไงกับร่างที่ประชาชนเขาเสนอมา
แน่นอนครับท่านประธานผมไม่ปฏิเสธว่าตลอดทั้งวัน
เราได้มีการใช้คำที่รุนแรงครับ
แต่คำที่รุนแรงก็เพราะเนื้อหาที่เสนอบางส่วนบางช่วงบางตอน
มันคือการไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างตามรัฐมนูล
แต่ที่ผมฟังเนี่ยผู้อภิปรายไปเรื่องเด็กไปเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ผมนึกไม่ออกว่ามันอยู่ในมาตราไหนครับ
ในร่างที่ภาคประชาชนเขาเสนอมา
ไปยังครูบาอาจารย์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านพาดพิงใคร
แต่ผมคิดว่าอยากให้ท่านประธานช่วยเน้นย้ำ
กับผู้อภิปรายให้อยู่ในประเด็นหน่อย
การที่ผู้อภิปรายไปพูดถึงเด็กต่างๆผมไม่คิดว่ามันเป็นความ เหมาะสมนะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมประท้วงผู้พอสมควรแล้วครับพอสมควร
ท่านครับ ท่านประธานครับ
ผมกลัวอากาศกระโทกสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐ
ครับครับ ขอประท้วงท่านประธานครับ แล้วก็ผู้อภิปรายครับ
อยากให้ท่านประธานใช้ ในข้อบังคับข้อห้าครับ
วงเล็บสี่ฮะ ควบคุมการประชุมให้อยู่ ในสภาพการที่เรียบร้อยครับ
ท่านประธานครับซึ่งผู้ประท้วงไม่มีเหตุผลอะไรครับ
ที่จะลุกขึ้นมาอภิปราย ซึ่งท่านเสรีก็อภิปรายอยู่
ใน เรื่องที่เรากำลังพิจารณาครับท่านประธานครับ
ท่านโปรดวินิจฉัยครับ วินิจฉัยได้แล้วครับคุณอ่อนครับ
ยังไม่มีอะไรที่ ประธานทำผิดก็บังคับนะครับ
เมื่อมีสมาชิกยืนขึ้น ยกมือประท้วงประธานก็ต้องให้เขาได้ ชี้แจง
เหตุผลการประท้วงครับ แล้วเมื่อกลับท้วงเขาฟังแล้ว
ก็ยังไม่มีประเด็นที่จะไปห้ามคุณเสรี
เพราะว่าประเด็นที่คุณเสรีพูดนั้นก็เป็นเรื่องที่เราอภิปรายกันมาทั้งวัน
ทั้งเรื่องเด็กทั้งเรื่องสารรำนูนทั้งอะไรต่าง
เสรีก็อย่าไปซ้ำนะครับเรื่องอะไรที่พูดไปแล้วก็อย่าซ้ำไปครับ
มันเป็นวิกฤตนอกสภาที่พวกเราเนี่ยพูดกันเอง
แต่เมื่อกี้ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ท่านพูดบ่อยท่านประธาน ว่าอายุเนี่ยเยอะ
กระทบหมดนะฮะ มันดูถูก เหมือนคนอายุเยอะเนี่ยนะครับ
พูดแล้วเนี่ยมันฟังไม่ได้ แต่ต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ โลงศพเขาไม่ได้ใส่ คนแก่นะครับ
แต่โรงศพเขาไว้ใส่คนตายครับ ไกลไปแล้วล่ะครับ
แล้วคนตายนะครับบางทีอายุน้อยก็ตายได้
เสรีครับ ผมว่าไกลไปแล้วครับ ครับ กลับมาเถอะครับอย่าเพิ่งตาย
กลับมา ครับเอาเรื่อง ในสาระของรัฐธรรมนูญครับ
ส่วนประเด็นอะไรที่พาดพิงไปผมอนุญาตนะครับผมก็ฟังตลอด
แล้วก็บังเอิญว่าเราอนุญาตให้มีการพูดโดยไม่ไปห้าม

ครับขอบพระคุณครับผมผมก็เชื่อท่านประธานนะครับ
เพียงแต่ว่าผมอยากให้ท่านที่ประท้วงเนี่ย
นะครับได้เข้าใจแล้วก็พูดบ่อยเรื่องคนแก่มั่งอายุมากมั่ง
คุณวิโรธประท้วงครับขอเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรธลักษณะดิสรนะครับ
ในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขอวิงวอนท่านประธานนะครับ
ให้เตือนผู้อภิปรายนะฮะสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมว่าท่านกำลังทำผิดข้อบังคับ
ข้อที่สี่สิบห้าเนี่ยและหลายครั้งแล้วนะครับ และเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าลงศพเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะ
แล้วผมขอแก้นะครับ ว่าโรงศพเนี่ย
มันเอาไว้ใส่คนปากอย่างท่านเนี่ยแหละครับ วิโรจน์ครับ ถอนนะครับถอนนะครับ

ท่านประธานครับพอดีคุณวิโรจน์เนี่ยปากเหมือนผม
เป็นเป็นผู้ใหญ่ฮะมีวุฒิภาวะแล้วครับเชิญเชิญครับถอนด้วยครับครับ
ผมห้ามนะครับเรื่องลงศพผมบอกแล้วว่ามันไกลไป ให้กลับมาครับผม ห้ามแล้ว ถ้าท่านประธาน
รับรองว่าทางผู้อภิปรายจะยุติผมก็ ครับแต่ว่าคุณวิโรจน์ไปบอกเขาว่าถอนนะครับครับ
เสรีฮะอย่าซ้ำเลยครับอย่าซ้ำแล้วก็อย่าออกไปนอกประเด็นอะไรที่เขาพาดพิงเนี่ยผมยินอนุญาตครับ
เพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ก็ท่านประธานครับเมื่อกี้เขาเนี่ยพาดพิงนะครับ
แล้วผมก็ใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับว่าเนี่ยอายุเยอะอายุมาก แก่แล้ว นะครับ
แล้วก็ยังมาพูดอีกว่า ปากผมอย่างนั้นอย่างนี้อีก นะครับ
ผมว่าปากคุณวิโรธระวังให้ดีครับมันจะหนักกว่าผมนะฮะ
พอแล้วครับพอครับ ครับเขาถอนแล้วครับเขาถอนแล้ว
เพื่อจบผมก็ถอนนะท่านประธาน ท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับขอประท้วงผู้อภิปรายครับ
ท่านประธานครับเพื่อความเป็นธรรมเมื่อกี้ ขออนุญาตผมรังสิมันต์โรมสมาชิกรัฐสภานะฮะ

เมื่อตะกี้ท่านประธานขอให้ท่านวิโรธถอน

ให้ท่านผู้อภิปรายได้ถอนเมื่อกี้มันจะได้จบแล้วเราจะได้เดินหน้า ด้วยดีต่อไปครับท่านประธานครับ
คุณรังสิมันครับพอดี คุณเสรีไม่ได้เอ่ยคุณวิโรจน์

หมายถึงตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่ก็พูดเรื่อง คนอายุน้อยตายอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยคุณวิโรจน์

ตอนหลังมาเอ่ย ตอนหลังก็ ตอนหลังก็ถอนตอนหลังนะครับท่านประธานครับเมื่อกี้ เอ่ยครับ
ตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่ได้ถอนเพราะว่าเขาพูดถึงว่าคนอายุน้อยก็ตาย
ที่ไปเอ่ย ชื่อเขา เมื่อกี้ผมผมถอนไปแล้วครับ

ผมว่าสภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ

มันวัดความเป็นวุฒิภาวะของแต่ละคน

เราก็คุมตามข้อบังคับนะครับ
แต่วุฒิภาวะคนเนี่ยบางทีมันควบคุมยาก
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนมีวุฒิภาวะ
เราก็รู้ว่าอะไรคือความเหมาะสม

แต่สิ่งที่ถ้าไม่พูดเนี่ยนะครับ
เขาก็จะเอาคลิปเนี่ยครับ ไปออกตลอด นะครับ

แล้วก็เป็นเป็นคลิปไปส่งใน ยูทูป ไปอะไร
นี่คือพฤติกรรมครับนะครับ
แต่ผมจะไม่ไม่ตอบโต้ต่อแล้วนะครับ
อย่าไปเอ่ยชื่อครับ อย่าไประบุชื่อ เรื่องนะครับ

เมื่อกี้ก็มาถึงส่วนที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย

ควรเป็นสภาเดียว นะครับ
เพราะปัจจุบันเราเป็นสภาคู่
แต่ท่านที่เสนอเนี่ยนะครับทราบไหมครับ
ไอ้ที่เราพูดถึงสภาคู่สภาเดียวเนี่ย
บางประเทศเขาไม่ใช่มีสภาคู่สภาเดียวเท่านั้นนะครับท่านประธาน
บางประเทศสามสภาก็มี
บางประเทศสี่สภาก็มี

ท่านอย่าเอายกตัวอย่างที่ว่าสภา
ประเทศไหนเนี่ยเขาสภามีสภาเดียว
แล้วประเทศเราก็ต้องสภาเดียวด้วย
แสดงให้เห็นถึงอะไรครับท่านประธาน
การที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนจะมีสภาคู่สภาเดี่ยวเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ

ผมขออนุญาตนิดเดียวครับเสรีครับ

คือเรียนประเดี๋ยวยังมีท่านสุทินคลังแสง
จะเป็นผู้อภิปรายอีกท่านหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีประเด็นอะไรที่ ท่านสุทินไม่เห็นด้วย

สองก็คือจบท่านเสรีเนี่ย
ผู้เสนอขออนุญาตชี้แจงก่อน

สรุปต่อเมื่อการอภิปรายยุติแล้ว
แต่ว่าเรียนว่าเวลาของผู้เสนอเนี่ยคงหมด
แต่ว่าด้วยฝ่ายรัฐบาลแบ่งเวลาให้ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาที่เกินไปนั้นได้

เชิญท่านเสรีต่อแล้วก็เรียนว่า
พยายามที่อย่าไปซ้ำในประเด็นที่เราพูดมาแล้วนะครับ
แต่ว่าประเด็นใดที่มีการกล่าวหาแล้วก็ไม่ซ้ำ

อย่าไปใช้คำหยาบหรือตอบโต้รุนแรงครับ
ครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
แล้วก็ให้สมาชิกช่วยฟังด้วยนะครับ

เมื่อกี้ผมกราบเรียนว่าการจะเป็นสภาคู่หรือสภาเดี่ยวเนี่ยนะครับ
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ขึ้นอยู่กับสภาพการของแต่ละประเทศ

จึงต้องดูตามสภาวะ ปัญหาความต้องการ
ที่เกิดขึ้นของคนในประเทศ
สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราคือคนส่วนใหญ่คนส่วนมาก

เราก็ในระบอบประชาธิปไตยคือคนส่วนใหญ่ตัดสินใจก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
สภาจะออกรูปแบบไหนก็อยู่ที่กติกา
สภามีกี่ มีกี่สภาสภาคู่สภาเดียวก็อยู่ที่รัฐธรรมนูญ
รัฐมนูลเขียนแล้วพี่น้องประชาชนลงมติเห็นชอบ
ว่าให้เป็นสภาคู่มันก็คือสภาคู่
หรือว่าถ้าจะออกกฎหมายเนี่ยนะครับให้มีรายละเอียดอย่างไร

ถ้าเป็นเสียงส่วนน้อยเนี่ยนะครับและยังไม่ยอมรับกติกา
มันก็จะเกิดความวุ่นวายแบบนี้นะครับ
ใช้กฎหมายแล้วต้องมานั่งเสนอแก้กันตลอดแต่มันก็ไม่ผ่าน
เพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ประเด็นเรื่องสภาคู่สภาเดียว
ผมไม่อยากจะพูดเยอะ ไปมากกว่านี้
เดี๋ยวจะกลับกลายมากล่าวหาอีกว่าเพราะ ไม่อยากจะ
เพราะว่าอยากจะเป็นสวต่อไป อยากจะมีหน้าที่ในตำแหน่งนี้ต่อไป
ก็ต้องทำความเข้าใจว่า พวกเราไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
เราพร้อมจะออกตลอด ครบวาระเราก็ออก
แต่ที่เราอยู่ตอนนี้เราสำนึกตระหนักในหน้าที่
รัฐมนูลบอกให้เราอยู่ห้าปีก็ห้าปี
รัฐมนูลบอกว่าให้มีหน้าที่ภารกิจอย่างนี้
เรารู้ตั้งแต่แรกว่าภารกิจเป็นอย่างนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องเป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นอยู่ๆท่านเสนอบอกว่า ให้พ้น ให้พ้นจากความเป็นสวไปให้เหลือสภาเดียว
ก็รัฐธรรมนูลประชาชนทั้งประเทศเขาบอกว่าให้อยู่ห้าปีแล้วให้
ให้มีสองสภา มันก็เป็นไปตามรัฐมนูลครับ
ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับท่าน ก็จะมาหากล่าวหาเราก็ไม่ได้
เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์เป็นหน้าที่ที่เราจะตัดสินใจนะครับ
เรื่องของศาล หรือองค์กรอิสระก็ดี
มันก็ เป็นส่วนที่สมาชิกหลายท่านอภิปรายแล้วผมจะไม่พูดซ้ำ
ให้เห็นได้ว่า ถ้าหากว่าท่านเสนอ ให้มี กรรมการเข้าไปตรวจสอบ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ในกรรมการกรรมาธิการทั้งหลายที่ท่านเสนอว่า
จะตั้งเป็นกรรมการผู้ตรวจต่างเนี่ยนะครับ
มีสสสิบคนอย่างเงี้ยนะครับแต่ละแต่ละองค์กรผู้ตรวจที่จะเข้าไปตรวจสอบ
ต้องบอกเลยว่าข้อเสนอเหล่านี้ของท่านนั้น มันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
เขาห้ามสสสวนี่ครับ เข้าไปดำรงตำแหน่ง ในในเรื่องเหล่านี้
แค่ข้อเสนอของท่านก็ไปขัดรัฐมนูลแล้ว

แล้วมันจะเดินต่อได้ยังไงแล้วเราจะไปรับร่างของท่านได้อย่างไร

สิ่งที่ ท่านเสนอว่า
ในร่างรัฐธรรมนูญของท่านเนี่ยเสนอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น
ผมต้องกราบเรียนครับท่านประธานครับ
ว่าสิ่งที่เราบอกว่าป้องกันไม่ให้รัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

สาเหตุสภาพปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นมาก่อนเก่าเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องจำเป็นต้องพูดนิดนึง
ว่าอยู่ไม่ใช่คนลาก รถถังลากปืนออกมา
ถ้าหากว่าไม่ต้องให้เกิดการรัฐประหาร
หรือป้องกันรัฐประหารไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เราต้องสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่ดี
เราต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชัน เราต้องไม่สร้างความรุนแรง
แล้วก็ไม่จาบจ้วงไม่ล่วงละเมิด สถาบันพระมหากษัตริย์
อย่าไปสร้างสถานการณ์เหล่านี้ให้คนในชาติมันแตกแยก
อย่าให้คนในชาติเนี่ยมาต่อสู้ห้ามหันกันเอง

ผมเชื่อว่าไม่มีใครไปปฏิวัติรัฐประหารหรอกครับ
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่มันรุนแรงหรือผิดปกติเกิดขึ้น

ข้อกล่าวอ้างทั้งหลายย่อมต้องมันเป็นเหตุเป็นผลของมัน

ไม่ต้องไปเขียนแล้วครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ห้ามทำอะไรห้ามรัฐประหาร
คนมันถ้ารัฐประหารเกิดขึ้นนะครับ
เขียนในรัฐมนูลมันก็ฉีกรัฐมนูล

ถ้าเขียนรัฐมนูลก็ฉีกรัฐมนูล
เขียนในกฎหมายอาญาก็ไปฉีกกฎหมายอาญา

การแก้ปัญหาต้องให้บ้านเมืองอยู่ในร่องในรอยครับ
ไม่สร้างความแตกแยกไม่สร้างความบรรทอนไม่ไปปลุกปั่น นะครับ
ไม่ไปล้างสมองเด็กเยาวชน ให้ออกมาต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
มันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นในบ้านเมือง
ทุกคนก็มีชีวิตอย่างมีความสุขมีความผาสุก
ส่วนการที่จะ ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติปฏิรูปประเทศนั้นเนี่ยนะครับ
จริงเมื่อก่อนเราก็ไม่มีนะครับ แต่หลายประเทศเขาก็มี
เขาก็มีทิศทาง วิธีการ จะให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองโดยกำหนดยุทธศาสตร์
ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นเขาก็เสนอให้มีปฏิรูปประเทศ
ถ้าหากว่าไม่มียุทธศาสตร์เนี่ยนะครับทิศทางประเทศไม่มี
เปลี่ยนรัฐบาลทีหนึ่งนโยบายเปลี่ยนทิ้ง เปลี่ยนรัฐมนตรีทิ้งเปลี่ยนนโยบายในกระทรวงนั้นทิ้ง
มันก็เป็นปัญหาครับแล้วเราก็พูดตลอด ว่าสิ่งเหล่านี้มันปรับปรุงแก้ไขได้ครับ
แต่ท่านก็เสนอบอกให้ยกเลิก นะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ
โดยสรุป ที่ผมจะกราบเรียนว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านเสนอมานี้
เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่มีปัญหา ในเนื้อหา ของตัวร่างรัฐธรรมนูญเอง
ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านสภา ไม่ใช่ความผิดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ใช่ความผิดของสมาชิกวุฒิสภา แต่ขอให้ท่านรับรู้ไว้ว่า
ถ้ามันไม่ผ่านสภานี้เพราะเนื้อหาในรัฐมนูลที่ท่านมีเจตนาจะไม่ให้มันผ่านเอง

เนื้อหาที่ท่านเสนอมานั้น หลายท่านพูดมาแล้ว ว่าเป็นเรื่องการแทรกแซงศาลทั้งหลาย แทรกแซงองค์กรอิสระ
ลดกระบวนการลดขั้นตอนการตรวจสอบ ในระบบรัฐสภา

ร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอมานั้นเนี่ยนะครับ
มันเป็นร่างที่ท่านใช้โอกาสมา หาพื้นที่ในสภา
บนพื้นฐานความรู้สึกที่ท่านมีความโกรธ
มีความเครียดแค้นมีความเกลียดต้องการ ที่จะแสดงออก
เพื่อให้เป็นไปตามที่ท่านต้องการและเรียกมวลชน

เราเห็นเนื้อหาแล้วยังไงมันไม่ผ่าน
ผมไปถามเจ้าหน้า สื่อมวลชนมาถามผมท่านประธาน

ผมถามกลับไปที่สื่อมวลชน ว่าน้องอ่านร่างรัฐธรรมนูญหรือยังว่ามันจะผ่านไหม
สื่อมวลชนหลายคนยังตอบผมเองเลยว่ามันรุนแรงไม่ผ่าน
ผมไม่ได้คิดเองพูดเองไม่ได้มโนภาพ
นี่คือถ้อยคำที่มันอยู่ในเนื้อหาสาระในร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอมา
เพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนว่าสิ่งที่หากรัฐธรรมนูญจะตกแล้วไม่ผ่านไม่ใช่คนอื่นเลย
เป็นสิ่งที่ท่านเขียนมาทั้งสิ้น

ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีปัญหา
ผมไม่ได้หวังว่าให้ท่านไปแก้เลย
เพราะว่าท่านแก้มามันก็มีปุ่มหลังของท่าน
ที่ท่านเสนอมา มันก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องการ
ถ้าหากว่าดูตามนี้นะครับท่านประธานครับ

หน้าสุดท้ายบรรทัศน์ที่สามก่อนก่อนจะจบเนี่ยนะครับ

ท่านก็ไปวนเวียนกับการแก้ไข
หมวดสอง พระมหากษัตริย์

วนไปวนมาท่านก็ไปแตะสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ตลอด
แล้วจะให้เราไว้วางใจได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา

พวกเราไม่มีความรู้สึกว่าจะไม่ชอบท่าน
แล้วก็ไม่มีความรู้สึกใด
ที่จะเกรงกลัว ว่าถ้าผ่านไปแล้วสวต้องพ้นหน้าที่

จึงเห็นได้ว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่ผ่านเพราะเนื้อหา ของร่างรัฐธรรมนูญของท่านเอง
ที่เสนอเข้ามา และมีเจตนาตั้งแต่แรก

และจะเอาผลพวงการไม่ผ่านนี้ ไปต่อยอด
เพื่อจะเรียกร้องสร้างมวลชน
นอกสภา ขอความกรุณาท่าน